ก็คือพี่ไก่จันจวนแล้วก็พี่โอ่งสลักจิตนั่นเองค่ะ
ล่าสุดนะคะไปเจองานคอนเสิร์ตแกดีใจมาก
คือแกไม่ได้แต่งเต็มแล้วมาร้องเพลงด้วยกันแบบนานมากแล้วอะสี่ห้าปีแล้วอะ
ติดโควิดด้วยอะไรด้วยหลายอย่างนะคะ
มาครั้งนี้ตื่นเต้นแต่งตัวโอ้โหจัดเต็มสุดฤทธิ์ค่ะ
ก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบนะคะทั้งคู่เลยก็เป็นแม่ค้าไลฟ์สดอยู่บ้าน
ขายนู่นขายนี่ไปนะคะพอมาขึ้นร้องเวทีสดจริงค่ะ
ความรู้สึกเหมือนกับเป็นนักร้องน้องใหม่กันเลยทีเดียวล่ะค่ะ
ตื่นเวทีไหมตื่นเวทีตื่นนิดนึง
คุณผู้ชมถามถ่ายชีวิตช่วงโควิดเป็นไงบ้างนะคะ
ใจจริงอยากทำซิงเกิ้ลใหม่ใจจะขาดแล้วนะคะ

พร้อมกันนั้นนะคะทั้งคู่ยังฝากให้แฟนบันเทิงไทยรัฐทุกคน
กาดอย่าตกนะจ๊ะสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองทุกวิถีทาง
เพื่อให้ผ่านพ้นเจ้า โอมิครอนนะคะสายพันธุ์ใหม่ที่มาเยือนเมืองไทยตอนนี้แล้วด้วยค่ะ
ของโอ่งมีมีเพลงใหม่อยู่เรื่อยในช่องยูทูปช่องโอ่งสลักจิตแฟนดวงจันทร์นะคะ
ทำเรื่อยทำให้ตัวเองฟังบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
เราไม่รู้ว่าเราจะไปที่ทางไหนดีกับผลงานเพลงที่เราจะเริ่มใหม่

ฝากกำลังใจให้กับแฟนรายการทางไทยรัฐทีวีนะคะ
แล้วก็ขอบคุณสำหรับที่ แฟนรายการ
ยังติดตามความเป็นลูกทุ่งของพวกเรานะคะ
เพราะว่ายังไงถ้าเกิดว่าไม่ติดตามพวกเรา
พวกเราก็ไม่รู้จะไปร้องเพลงให้ใครฟังแล้วนะคะ เอ็นดูนะคะ เสียงเพราะขนาดนี้แฟน